คือผู้เสียหายเนี่ยบาดเจ็บทั่วหน้าเลย

คู่กรณีคือหายไปเลย
ไม่ติดต่อมารับผิดชอบอะไรเลยอะค่ะ

นั่งเฝ้าร้านอยู่เจ้าของร้านไม่อยู่ไปต่างประเทศ
เธอก็ต้องรับผิดชอบดูแลทุกอย่างในร้าน

มีผู้หญิงคนนึงเดินเข้ามา

พอถามก็บอกว่าเป็นแฟนเจ้าของร้านจะทำอะไรก็ได้

ก็เดินไปเชิญผู้หญิงที่อยู่ในคลิปให้ออกไปด้านนอก

สุ่มสี่สุ่มห้ามาหยิบดูสินค้าเองใช่ไหมคะ

เนี่ยค่ะ นี่นะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือตามคลิปภาพเมื่อสักครู่

ก็เพราะว่าคุณผู้ชมตั้งแต่ปีที่แล้ว

ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเธอนะคะ

คู่กรณีเนี่ยมากล่าวหาว่าเธอไม่สวัสดี
คู่กรณีที่เป็นผู้หญิงที่มาทำร้ายเธอ

อ้างว่าเป็นแฟนเจ้าของร้าน
ซึ่งตัวเธอบอกว่าไม่จริงนะ

ก็จำได้แค่ว่าเป็นเพื่อนของเจ้านาย

ก็ทักทายสวัสดียกมือไหว้ด้วยนะ
แต่ที่เธอเชิญออกไปนอกร้าน
ก็เพราะว่าคู่กรณีอยู่ดีเปิดตู้
หยิบจิวเวอรี่ในร้านออกมาถ่ายรูป โอ้โห

จะมาอ้างว่าเป็นแฟนเจ้าของร้านหรืออะไร

เธอได้รับมอบหมายให้เป็นพนักงานดูแลร้าน

เหตุการณ์นี้เธอก็ลาออกจากร้านนะคะ
เธอบอกว่าเธอไม่ได้โดนไล่ออกนะเธอลาออกเอง
แต่ก็มีการถกเถียงกันในที่ทำงานเธอก็เลยตัดสินใจลาออกเอง
ที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์อีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าคนที่ก่อเหตุหายไปเลย

ซึ่งค่าใช้จ่ายในการรักษาเนี่ย
ทางเจ้าของร้านที่เป็นอดีตเจ้านายเธอจ่ายให้หมดเลย
ที่สำคัญคือเป็นแผล
ที่หน้าบาดแผลมันยังหลงเหลือ เธอไม่ได้โกรธแค้นส่วนตัวอะไรกับคู่กรณีนะเธอยืนยันว่าไอ้จังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยเธอทำทำตามหน้าที่จริงๆ ครับ หนูเดินไปบอกว่าพี่ถ้าอย่างเงี้ยก็ต้องออกนะ

หนูหนูน่าจะผิดไปตรงที่ว่าดึงเสื้อดึงดึงเขาก่อนนะคะ

เขาก็นึกว่าหนูจะแบบเฮ้ยมาดีอะไรอย่างนี้
ซึ่งหนูไม่เคยมีปัญหากับเขาอยู่แล้วไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวค่ะ
รู้แค่ว่าเขาเป็นเพื่อนกับเจ้านายมากับเจ้านายครั้งถึงสองครั้งที่เห็น
เธอก็เลยเปิดแผลให้ทีมข่าวดูก็มีร่องรอยแผลเป็นจริงนะคะ
อาจจะด้วยความเล็บขวนนะเนาะมันก็จะทิ้งแผลเป็นเอาไว้
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สอนอปากคลองศาลนะคะ
ที่โพสต์อีกรอบเพราะอยากให้คู่กรณีรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
ถ้าคู่กรณีก็คือตัวผู้ก่อเหตุตามคลิปภาพเห็นข่าวนี้แล้วอยากจะชี้แจง
เพื่อจะได้ฟังความอีกฝั่งนึง จะได้ให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่าย อืม
ก็ติดต่อทีมข่าวของเราได้นะคะเราก็ยินดีอยากจะให้เธอได้ชี้แจงด้วย